คุณผู้ชมตามเรื่องนี้กันต่อหน่อยนะคะสำหรับกรณีกราดยิงกลางวงเล่า
ที่ทำให้มีคนตายถึงสี่ศพเจ็บอีกสองแล้วคนก่อเหตุ
ตั้งต้นก็ตายด้วยเพราะว่าถูกแทงทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
ชาวบ้านเขาคล่องใจว่า คนที่ก่อเหตุเนี่ย

เพราะชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าจริงคนยิงมีสองคน

เรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่าที่ตายไปสี่นี่
แทบจะไม่ได้เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับตัวต้นเรื่องที่เป็นคู่กรณีกันเลยนะคะ
มีน้องไม้น้องไม้อายุสิบสี่ถูกยิงเข้าหลัง
น้องไม้นี่คือโดนลูกหลงเพราะว่ากำลังนั่งทำเบ็ดตกปลาอยู่คนเดียว

โดนลูกหลงปืนเข้าหลังตาย
มีแวว แววถูกยิงเข้าหัวเหมือนกัน
แล้วก็มีโอโอคือคนก่อเหตุที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นมือยิงอะ
โดนแทงแล้วก็ตายนี่คือสี่ศพ
ส่วนคนเจ็บมีสองคนนะคะคือเจมส์
โดนยิงแขนขวาแล้วก็บาสโดนยิงเข้าที่ตัวนะคะ
เรื่องของเรื่องคือเขาบอกว่าสองฝ่ายเนี่ยทะเลาะกันที่ร้านอาหาร
คือตัวต้นเรื่องจริงคือแมน แมนเนี่ยไปกู้เงินจากโอ
นี่โอนะโอเป็นเจ้าหนี้ของแมนนะแล้วก็ถูกแทงจนตายนะคะ
แมนไปกู้เงินจากโอมาห้าพันบาทต้องส่งดอกวันละสองร้อยห้าสิบบาท
แต่ว่าแมนเนี่ยเบี้ยวหนี้ไม่ยอมจ่าย โอก็ไปทวง
แล้วก็มีเรื่องกันที่ร้านอาหารรอบหนึ่งแล้ว หลังจากนั้นแยกย้าย
แต่แมนไม่จบแมนโทรท้าทายกลุ่มโอบอกว่าเฮ้ยมาเคลียร์กันอีกรอบดิ
ก็เลยไปแต่คราวนี้โอไม่ได้ไปคนเดียวแล้วไปกันทั้งกลุ่มเลย
ไปถึงก็ทะเลาะกันแล้วโอเนี่ยเหตุการณ์ที่โอถูกแทงเกิดขึ้นก่อน
โอโดนแทงก่อนหลังจากนั้นก็มีการกราดยิงเกิดขึ้น
จนกระสุนเนี่ยไปโดนเจมส์แล้วก็กลุ่มวงเล่า
รวมถึงฉลบไปโดนน้องไม้ที่โดนลูกหลงแล้วก็เสียชีวิต
เราส่งคุณเคี่ยววิมลวันลงพื้นที่ติดตามคดีนี้ต่อนะคะ
เพราะว่าทุกคนยังคงข้องใจในหลายเรื่องว่าสรุปแล้ว

ตายหรือเปล่าแล้วเรื่องมันจะจบถูกไหม

อ้าวคดีจำหน่ายเลยนะ ที่เหลือเหมือนตายฟรีเลยอะ ครับ
แต่ถ้ามันมีคนอื่นร่วมก่อเหตุด้วยอันนี้

วันนี้ครอบครัวของเฟิร์นเชิญพระสงฆ์ไปทำพิธี

แม่เฟิร์นบอกว่าก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันอะ

แม่ก็ให้พรไปแล้วว่าเออให้อยู่รอดปลอดภัยนะลูก
จะกินจะดื่มอะไรก็อยู่ที่บ้านนะ

ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
พี่สาวเฟิร์นก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
นี่หลังสวดบำเพ็ญกุศลได้หนึ่งคืนเนี่ย
อยู่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันและกรีดร้อง
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครทะเลาะกัน
หรือว่าจะเป็นวิญญาณน้องสาวหรือเปล่า
น้องก็บ่ฮู้หรือว่าเขาอยากจะมาบอก

ก็บ่ฮู้เจ้า อันนี้ก็คือจะเผาน้องวันพรุ่งนี้แล้วใช่ไหม เจ้า

บ่มีเจ้า เจ้า เจ้า ไม่คิดว่าวันนั้นจะเป็นลาง เนาะ ทุกปีก็คือน้องก็ทำอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เจ้า

ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่า
เห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุมามากกว่าสี่คนนะเห็นว่านั่งอยู่ในรถเนี่ยหกคน
คนขับลงมายิงด้วยยืนยิงอยู่ใต้แสงไฟ
ยิงจนกระสุนหมดแม็กซ์เลยแล้ววิ่งขึ้นรถแล้วก็มีคนช่วยพยุงคนถูกแทงขึ้นรถด้วย
ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าโอถูกแทงแล้วต้องโดนฮิ้วปีกขนาดนั้นเนี่ย
โอเป็นคนยิงจริงเหรอแล้วคนขับรถเนี่ยใครเพราะต้องไม่ใช่โอแล้วล่ะ
ถ้าสมมุติว่าโอคือหนึ่งในมือยิงแปลว่าคนขับรถก็ต้องเป็นคนที่สองล่ะสิ

ญาติญาติที่อยู่ในเหตุการณ์ก็บอกนะคะว่าคือตอนนั้นน่ะ
แต่มั่นใจและยืนยันได้ว่ามามากกว่าสี่แน่และมีคนใช้ปืนยิงสองคนแน่นอน
แต่พอชาวบ้านให้ข้อมูลแบบนี้มา มีการถูกข่มขู่ด้วยนะคะ
เขาโยนความผิดให้คนตายค่ะ
อืมยังไงในความคิดของเราว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็คือแบบ
ไม่ไม่ควรที่จะโยนความผิดให้คนตาย
เป็นคนทำก็ต้องรับผิดชอบสิคะ
น้องหนูจะมาเสียแบบฟรีไม่มีอะไรเลยอะค่ะ
บ้านหนูก็ไม่มีอะไรอะค่ะ
อยากให้เขามารับผิดชอบอะไรค่ะ
เขาว่าเอาความเป็นจริงมาว่าเลย

เป็นกลางเป็นคนที่ยุติธรรมนะเป็นตำรวจ
เป็นคนที่พึ่งพาแก ประชาชนเดี๋ยวก่อน
เป็นอย่างต้องไปเข้าข้างคนที่ว่ามีอิทธิพลนัก
แล้วเฮาบ่มีอิทธิพลนี่เฮาจะไปสู้เขาได้จะได้
อีกหนึ่งครอบครัวที่ต้องสูญเสียคือครอบครัวของแววนะคะ
ครอบครัวเนี่ยตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ลูกคนเล็กเนี่ยน่าสงสารสุดเลยอะค่ะก็ยังไม่รู้อีโน่อีเหน่
บางทีก็วิ่งมาบอกแม่มาหาแล้วแม่มาแล้วอย่างนี้ค่ะ
แต่คือแม่ไม่อยู่แล้วนะคะ
แม่ของแววนะคะแม่ผู้ตายบอกว่า
จะฉลองวันเกิดแววไปเมื่อสิบสองเมษายนที่ผ่านมานี่เอง
ยังนัดกับพระอยู่เลยว่าเออเดี๋ยวจะพาไปทำบุญวันที่สิบห้า
กลายเป็นว่าวันนั้นน่ะคือวันตายของลูกนะคะ
วันนี้เธอบอกเธออยากขอความเป็นธรรมให้ลูก
และอยากขอความเป็นธรรมให้คนตายทุกคน
หลังทุกคนโยนความผิดให้โอที่ตายไปแล้วเนี่ยว่าเป็นคนยิง
ทั้งที่ชาวบ้านหลายคนเขาเห็นตรงกันว่า

ลูกเลยลูกไปแล้วไม่รู้เรื่องแล้ว แม่บอกแล้วแม่ก็ร้องตาม สุดๆก่อนลูกร้องอย่างเดียวลูกไม่ได้รับรู้อะไรเลย แม่ต้องเสียใจ
นะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เหมือนไม่ได้สั่งลาหรือไม่ได้คุยกัน ไม่ได้สั่งลาไม่ได้พูดได้คุยกับแม่เลยอะ
ผมว่าไอ้คนที่ตายที่ว่ายิงอะนะผมว่ามันมันไม่ได้ยิง
แต่ต้องมีเพื่อนที่อยู่ในรถ อยากเอาเพื่อนที่อยู่ในรถทั้งหมดอะ
มากราบศพด้วยแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีให้หน่อย

เรื่องนี้รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าที่ลงพื้นที่สอบปากคำพยานด้วยตัวเองก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
วันนี้สอบปากคำแค่กลุ่มเพื่อนของนายโอก่อน
ไม่ได้เอากลุ่มคู่กรณีอีกฝั่งมาสอบปากคำด้วย
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวถ้าเผชิญหน้ากันเดี๋ยววุ่นวายอีกนะคะก็จะแยกกันสอบ
แต่สองฝ่ายยังคงให้การไม่สอดคล้องกันนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยมากันสี่คนหรือมาหกหรือมากี่คนกันแน่
แล้วก็ยังสรุปไม่ได้ด้วยว่าตกลงยิงกี่คนใครยิงบ้างแล้วโอยิงไหม
เพราะว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยคำให้การมันค่อนข้างน้อยและแสงสว่างมันก็ไม่ได้ไม่ได้ชัดมากอะค่ะ
แล้วปืนที่ตำรวจเจอก็ดันมีแค่กระบอกเดียวด้วยแต่ตำรวจบอกว่ายืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
แต่ก็จะต้องยึดพยานหลักฐานเป็นหลักด้วย มูลเหตุจูงใจตำรวจบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องศักดิ์ศรี
แต่เรื่องเบี้ยวหนี้เนี่ยมันก็ต้องดูนะ เพราะว่ามันก็ต้องตรวจสอบว่าเอ๊ะแล้วมันเป็นการปล่อยกู้ยังไงนอกระบบแบบไหน ครับ
แล้วก็จะคิดดอกร้อยละยี่สิบ มีเงินกู้แบบ ยี่สิบสี่ วันกับ ยี่สิบเจ็ด วัน จ่ายดอกวันละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท แต่เป็นเงินกู้ดอกลอยค่ะ คือคิดวันละ ยี่สิบ บาทต่อเงินกู้ หนึ่งพัน
ถ้าหาเงินต้นมาคืนได้ก็จบเลยหมดพันธะเงินกู้ไปเลยแต่แมนอะ แมนเบี้ยวไงแมนไม่จ่าย แล้วก็เรียกเขามาเคลียร์แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์บานปลายจนมีคนตายเยอะขนาดนี้ค่ะ